สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์เริ่มกันที่นางร้ายหน้าสวยอย่างเนยโชติกาค่ะ ก็ออกมาบอกเลยว่าหวั่นใจไม่น้อยเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานค่ะ เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย แต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันนะคะ ว่าจะมีงานแต่งงานเดือนกันยายนนี้แน่นอนค่ะ
ใกล้ถึงเวลาสละโสดเต็มทีนะคะสำหรับนักแสดงสาวหน้าเป๊ะเนยโชติกา งานนี้เจ้าตัวก็ขออัปเดตความคืบหน้าการเตรียมงานวิวาห์ว่ามีเวลาเตรียมงานค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินไปได้แค่เพียงจองโรงแรม แล้วก็เริ่มดูชุดทั้งหมด สี่ ชุดแล้ว ส่วนธีมงานนั้นจะเป็นแบบสีพาสเทลแนวน่ารักอบอุ่น

ค่ะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็น ตอนนี้เป็นสองวันละ เป็นมั่นวันหนึ่งแล้วก็ฉลองวันหนึ่งค่ะ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ แต่ตื่นเต้นกลัวจะไม่ทัน